มาติดตามข่าวคราวของสาวฮอตในวงการบันเทิงคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับสาวใหม่ดาวิกาที่บอกเลยนะว่าช่วงนี้ต้องออกมาเคลียร์ออกมาชี้แจงไม่เว้นแต่ละวัน
อย่างวันนี้ก็มีประเด็นให้ออกมาชี้แจงเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่กลับไปร่วมงานกับพระเอกสุดฮอตมาริโอเมาเลอร์
พร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวอดีตผู้จัดการส่วนตัวพี่เอสุปชัยนะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือนางเอกสาวรุ่นพี่ชมพู่อารยา
ที่ออกมาฉีกตัวเครื่องบินที่บินไฟล์เดียวกับสาวใหม่ดาวิกา
งานนี้จริงเท็จยังไงไปฟังสาวใหม่กันดูค่ะ
หลังนางเอกสาวใหม่ดาวิกากำลังจะมีผลงานละครรีเมคกับพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์
ก็ถูกจับโยงไปหาอดีตผู้จัดการส่วนตัวของเธออย่างเอสุภาชัย
ที่ตอนนี้เป็นผู้ดูแลฝ่ายชายอยู่ซึ่งนางเอกสาวยืนยันว่า
จะไม่เกิดปัญหากับเอขึ้นภายหลังแน่นอน
ทั้งนี้นางเอกสาวเผยว่าไม่ทราบถึงเรื่องการเปลี่ยนตัวนักแสดง
ก่อนจะวอนว่าไม่อยากให้คนโยงประเด็นให้เธอมีปัญหากับใครค่ะ รับค่ะรับค่ะ confirm ค่ะ คือเป็นพี่โอเป็นพระเอก ใช่ค่ะหมายว่าเราอย่าโยงอะไรกันเลยค่ะ
เป็นว่าใหม่ก็ทำงานของใหม่ที่ได้รับแล้วก็ได้ร่วมงานกับคนที่ใหม่อยากร่วมงานด้วยใหม่ไม่กลัวมีปัญหานะคะใหม่อยู่ตรงนี้ใหม่ไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งสิ้นค่ะใหม่ใหม่อยากเขาเรียกว่าอะไรเป็นใหม่ดาวิกาจะดีหรือไม่ดีก็เป็นตัวของเราเอง
ไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งสิ้นเลยค่ะ
ส่วนกระแสเมาส์ที่ว่านางเอกสาวรุ่นพี่ชมพู่อารยา
ฉีกตัวเครื่องบินเมื่อครั้งไปงานปารีสแฟชั่นวีค
หลังทราบว่าใหม่จองตัวไฟล์ทเดียวกับเธอนั้น
เธอให้คำตอบแบบสั้นว่าไม่ทราบเรื่องดังกล่าว
ก่อนวอนไม่อยากให้คนมองว่ามีคุณหญิงต้น
ต้นที่บอกว่าออกมาสนับสนุนเราจะดันเราเต็มที่อะไรอย่างนี้
คือต้องกลับขอบพระคุณคุณหญิงต้นค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ที่เมตตาใหม่ทุกคนเลยค่ะ

อย่ามองขนาดนั้นเลยค่ะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ